คือเขาลงรูปกันทำบุญด้วยกันใช่ไหม

แต่ป๊าโถมีคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์คุณผู้ชมค่ะ
มีพวกคิดลบนะเข้ามาคอมเมนต์แบบแรง
จนสาวติ๊กบิ๊กบาเทอร์ทนไม่ไหวจริง

เขาบอกว่าอย่างนี้คอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์เลย

เธอลอยเล่มเกวียนวางแผนจะท้องก่อนแต่ง
น่าภูมิใจ อีจุดจุด
อย่างที่เห็นกันไปนี่แหละข้อความนี้แหละค่ะคุณผู้ชม

โอ้โห ออกตัวแรงขนาดนี้ นะคะเจ้าของไอจีอย่างสาวติ๊กค่ะ เขาก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะ ประกาศลั่นเลยทีเดียวค่ะ เจอกันแน่ เคสเนี้ยจะเชือดไก่ให้ลิงดูเป็นตัวอย่าง อย่าลบไอจีหนีนะคะ จะได้รู้ว่า การ แรง จริง เอาสิ
คนอื่นหมินประมาทคนอื่นมันผิดกฎหมายส่วนข่าวลือเรื่องท้องไม่ท้องจะจริงเท็จประการใดนะ
รอฟังคำตอบจากปากของพี่หนุ่มสอนรามได้เลยค่ะเพราะว่าวันเสาร์นี้นะพี่หนุ่มมีคิวที่จะไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่งที่ เมืองทองคุณผู้ชม และนักข่าวก็ต้อง ตามติดประเด็นนี้กันแน่นอนนะคะ ค่ะ อ๋ อ
ก็มีประเด็นนี้มาเกิดขึ้นนะคะ
ถ้าท้องจริงเป็นเรื่องจริงก็ขอโวยพรให้คุณติ๊กนะคะ
ก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ
คือหลายคนก็เป็นห่วงแหละที่เข้าไปแสดงความคิดเห็น
เข้าไปคอมเมนต์นะแต่ว่าเกลียนคีย์บอร์ดก็มีเยอะเหมือนกัน

แล้วก็มีบางกระแสก็บอกว่า

รวมไปถึงเรื่องท้องไม่ท้องกันด้วย
เดี๋ยวพี่หนุ่มสอนรามน่าจะออกมาชี้แจงกันอีกทีนึง